หัวอกเดียวกันเลยเนี่ยตั้งสมาคมกันได้เลยนะฮะ

คุณผู้ชมกระทบความรู้สึกของเธอกับลูกสาววัยสิบสามปีนั่นเอง
งานนี้ไม่รอช้าไม่ยอมความแจ้งความเหมือนกันค่ะ
ลูกทุ่งสาวดาวมะยุรีนะคะตัดสินใจเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของสามเพจเฟซบุ๊คชื่อดัง
ในข้อหามินประมาททำให้ประชาชนเข้าใจผิดและเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
จากการที่นำเรื่องลูกของเธอไปลงข่าว
โดยใช้คำพาดหัวค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว
ในส่วนของเนื้อหาข่าวลงว่าเธอมีลูกโตเป็นสาวแล้ว
เธอก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ที่รับไม่ได้นะคะมีการพาดพิงไปถึงลูกสาวของเธอบอกว่า
ตั้งท้องแล้วก็เป็นโรคร้ายด้วยซึ่งก็ไม่เป็นความจริง
ดังนั้นเธอก็เลยเกิดความกังวลใจว่ามันจะต้องกระทบกระเทือนจิตใจลูกสาวนะคะ
ลูกเธออายุสิบสามปีเท่านั้นเอง
ยังไงก็ตามค่ะก่อนหน้านี้ดาวมะยุรี
พาดหัวแรงไปนะให้แก้ไขแต่ว่ายังไม่แก้ไข
แต่ก็มีบางเพจที่เห็นแบบนี้ก็รีบลบข่าวทันที
ส่วนผู้ที่มาคอมเมนต์ค่ะบางคนไม่รู้ไง
เม้นต์ในทางเสียหายบอกว่าน้องสิบสามปีท้องอะไรอย่างนี้
ไปด่าลูกเขาเสียหายก็มีการส่งข้อความมาขอโทษ
คุณดาวเองก็บอกว่าในส่วนนี้ให้อภัยได้
ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบไม่รับผิดชอบด้วย
คิดดีก่อนแล้วกันก่อนจะมีการโพสต์สิ่งใดลงไป
แล้วก็ให้นึกถึงจิตใจคนอื่นซะบ้างค่ะ